ชูตี้ดูว่าจะพาเธอไปดำน้ำดูปลาการ์ตูน เอ้ย
เริ่มอัดเสียงแล้วเหรอ ถ้างั้น เอ้า สโลแกนมา ถามดวงรู้
ถามโชครู้เพราะฉันคือสิริมงคลรูปตึงดึงดาว
จากคำทำนายทุกสารทิศมาเล่าสู่กันฟัง
ตะกี้ร้องเพลงชิวหลายคนอาจจะเดาออกว่าวันนี้หลีจะมาบอก
ห้าราศีที่มีเกณฑ์ได้เดินทางแต่จะเดินทางไกลแค่ไหนคือใกล้
ใกล้แค่ไหนคือไกลเว้ยชักงงไปฟังกันเลย
อันดับห้าราศีเมษเริ่มจากการเดินทางแบบเบาเพราะชาวราศีเมษ
มีเกณฑ์จะได้ย้ายบ้านแต่ย้ายแค่บ้านนะตัวยังอยู่ที่เดิม
อิอิยิงลุกอย่างไวเอาเป็นว่าทางที่ดีก็เตรียมจัดกระเป๋าใบเล็กๆไว้เลย
เพราะว่าเดินทางไม่ไกลมากหรอกนะยังอยู่ใกล้ใกล้หัวใจหลีอยู่เหมือนเดิม
ล้อเล่นคำคำนะคะอันดับสี่ราศีกุล
ชาวราศีนี้ก็มีเหตุให้ต้องเดินทางเหมือนกันเพราะว่ามีเกณฑ์ได้งานใหม่ Okay.
อาจจะต้องย้ายข้ามจังหวัดไม่ถึงขั้นย้ายข้ามประเทศหรอกนะ
แต่ก็ถือว่าได้งานใหม่ที่อยากทำเงินก็ดีมีของแถมอีกอย่าง
สำหรับคนไม่มีคู่ก็อาจจะเจอเนื้อคู่จากการเปลี่ยนงานนี่แหละ
แหมอย่างนี้อย่ามั่วนิ่มแกล้งเปลี่ยนงานบ่อยๆนะเอเอ
อันดับสามราศีกรกฎมีเกณฑ์จะได้ไปเจรจาธุรกิจถึงต่างประเทศทีเดียว
แต่เป็นประเทศเพื่อนบ้านเท่านั้นนะแหมก็ยังดีใช่ไหมล่ะ
อย่างน้อยก็ได้เปลี่ยนบรรยากาศสักหน่อยแต่ก็ต้องระวังจะเจอปัญหา
เกี่ยวกับยานพาหนะขัดข้องได้หรือแนะนำว่าให้เดินไปต่างประเทศ
ก็จะหมดปัญหาเรื่องยานพาหนะแน่แน่เอ้าเสียงเอฟเฟกรับลุกมาตึงโพก
อันดับสองราศีมังกรหลีขอออกตัวแรงเลยว่าให้ชาวราศีนี้เตรียมเดินทางไกลไว้เลย
เพราะจะเป็นการแก้เคล็ดจากความวุ่นวายที่มีอยู่ก่อนแล้ว
บวกกับมีเกณฑ์จะได้ไปทำธุรกิจที่ต่างประเทศทำให้เดือนนี้
ชาวราศีมังกรมีโอกาสจะได้ไปเที่ยวไกลข้ามทวีปดีไม่ดีไปถึงนอกโลก
หลีนี่ก็พูดเวอร์ไป อยู่ในโลกนี่แหละดีแล้ว ไปนอกโลกเดี๋ยวหลงนะ
อันดับหนึ่งราศีพิจิกดวงดีแบบสุดติงกระดิ่งแมวเลยขอบอก
ได้มีโอกาสทางเดินทางใกล้และทางไกลมีโอกาสถึงขั้นได้รับงานเกี่ยวกับการแสดงที่ต่างประเทศนั่นเลย
เรียกว่าไปฟรีแถมยังได้ตังค์อีกนะเออดีจนต้องเอามือทาบอก
แต่ก็ขอเตือนไว้เป็นอุทาเห่าเฮ้ยอุทาหรณ์
ว่าชีวิตคนเรามีออกก็มีเข้ามีเอ้าก็มีขอกเอ้ยมีเข้าก็มีออกมีขอกเฮ้ยถูกแล้ว
มาสรุปกันให้เป็นประจักษ์แก่สายตาอีกทีอันดับราศีที่มีเกณฑ์ได้เดินทาง
รู้ตัวแล้วก็รีบรีบแชร์บอกเพื่อน แล้วไปซื้อตั๋วให้เร็วๆเลยนะทุกคน
ยังไม่เดินทางก็ให้ระมัดระวังขอให้เดินทางโดยสวัสดีภาพนะจ๊ะ
อย่าลืมซื้อของฝากมาฝากหลีกันด้วยนะคะอิอิสำหรับวันนี้หลีขอลาไปก่อน
สวัสดีมีชัย I love you.